ก้าวไกลก้าวพลาดแล้ว

เอาการเมืองมาตั้งแต่ตอนนี้เลยเหรอ?
โมงครึ่งเลยเหรอดูค่ะดูแล้วจะรู้ว่าการเมืองไหม
ก้าวไกลก้าวพลาด

หน่อยช่วยหน่อยเร็ว โอ้ย ไม่ไหวแล้วกลัวยาย

ตัวใหญ่ช่วยดึงหน่อยเออ
ขึ้นไป

ทีแรกก็นึกว่าภาพจะเปิดมาเป็นคุณพิธาอะไรแบบนี้
ดอมไม่เลยไม่เกี่ยวกับการเมืองเลย

แล้วเลยตกลงไปในน้ำแบบนั้นแต่จังหวะขึ้นเนี่ยคุณผู้ชมลุ้นไหมคะ
ลุ้นใช่ไหมมันเหมือนกับท่ามันยังไม่ใช่อะ
แต่กว่าจะดึงคุณลุงมาได้คุณลุงรูปร่างค่อนข้างใหญ่ด้วยค่ะ
แล้วเนี่ยจังหวะนี้อาจจะไม่ค่อยมีแรงด้วยนะพี่ก๊อฟ
ในการที่จะเหยียบตรงยางแล้วก็ก้าวดันตัวเองขึ้นมาค่ะ
โอ้โห ใช้คนสี่คนดึงเลยนะ
ใช่นี่ไงถึงบอกว่ารูปร่างคุณลุงใหญ่
เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงเสื้อน้ำเงินเสื้อ
ผู้ชายเสื้อขาวจับมือคุณลุงไว้อยู่

ก็พอตั้งสติได้ปั๊บเนี่ยนะไปช่วยกันดึงคุณลุงขึ้นมา
เหตุการณ์นี้คุ้นไหมถ้าเกิดเห็นเสื้อน้ำเงินจะรู้เลยว่า
อ้าวครอบครัวขนส่งคลองแสนแสบใช่ไหม
ใช่ค่ะอยู่ตรงท่าท่าเรือประตูน้ำนะ
คนโพสต์เขาบอกว่าเป็นเพราะว่าลุงก้าวไกลไปหน่อย

ลุงตัวใหญ่ดึงขึ้นมาค่อนข้างลำบาก

ก็คือทางผู้หญิงเสื้อน้ำเงินกับผู้ชายเสื้อขาวนี่แหละนะคะ
หลังจากนั้นเนี่ยก็มีพลเมืองดีอีกสองคน
มีพนักงานเรือมามาช่วยกันดึงคุณลุงขึ้นไปได้นะคะ
คลิปนี้นะคนดูประมาณหนึ่งล้านสองแสนกว่าครั้งแล้วอะ
แต่ตอนนี้พุ่งไปแล้วอะค่ะชาวเน็ตส่วนใหญ่ก็
บอกว่าอ้าวทำไมพนักงานเรือทำไมไม่ช่วยดึงลุงขึ้นจากน้ำ
แต่คนไปชมน้องพนักงานเรือผู้หญิงไง
คือคนไปชมคนตำหนิพนักงานเรือผู้ชาย
แล้วก็ชมน้องพนักงานเรือผู้หญิงที่บอกโอ้โหช่วยคุณลุงแบบไม่ปล่อยมือเลยอะ
อันนี้บอกเลยนะสำหรับใครที่ ใช้เรือ
ใช้เรือโดยสารเรือข้ามฟากเรือคลองแสนแสบอะไรก็แล้ว
แต่การก้าวขึ้นลงอันนี้มันมีจุดอันตรายอยู่นะ
ยังไงรอให้เรือมันจอดแบบสนิท
แล้วอย่าช้าอย่าถือของในมือพรุงพลัง
น้ำแข็งเสียรองเท้าไปแล้วหนึ่งข้างกับคลองแสนแสบ
ก้าวเกือบจะไม่ทันแต่ก็ต้องปล่อยรองเท้าไป

ใช่จังหวะต้องปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเลยนะ